พาไปที่จังหวัดขอนแก่นที่น่าเจอเรื่องแปลก

เขาบอกว่าหมูป่าออกลูกมาเป็นช้าง
เฮ้ย ได้ไงอะ ตัวแตกเลยเหรอ
ที่ชื่อว่าสมหวังโพสต์เอาไว้
ที่เห็นนี่คือลูกหมาลูกหมูป่านะฮะ
เป็นลูกหมูป่าครับที่ลักษณะหน้าตามันไม่เหมือนหมูป่าเลยครับ
แต่มันดูแล้วคล้ายกับช้าง
คือลักษณะที่บริเวณใบหน้าของลูกหมูตัวนี้

ส่วนหูก็มีหูใบใหญ่ผิดกับหมูทั่วไป
เท่านั้นไม่พอเท้าที่โผล่ออกมา
ก็แปลกจากเท้าของหมูทั่วไปด้วยนะ
มันสร้างความฮือฮาให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมาก

นี่อาจจะเป็นพระพิคเนธมาให้โชค

บ้านเลขที่หนึ่งสามศูนย์หมู่สาม
บ้านกุฎหมากเห็บตำบลโนนสะอาด
อำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่น

นี่ครับไปถึงบ้านเลยครับคุณผู้ชมครับ
ไปเจอกับใครอะลุงเขียว

ก็ได้พบกับลูกหมูป่าตัวนี้ด้วย

มันยืนอย่างนี้ไม่ได้แบบว่ามันยังมีชีวิตนะ

ที่เลี้ยงเจ้าพ่อแม่หมูป่าเอาไว้ หกถึงเจ็ด ปีแล้ว
เมื่อปีที่ผ่านมาหมูป่าคู่นี้มันมีลูก
แล้วมันก็คลอดลูกออกมาห้าตัว

โดยงวดนี้ครั้งที่สองเนี่ย
หมูป่าคลอดลูกมาในช่วงหัวค่ำของวันที่เจ็ด
เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นวันพระด้วย

แล้วเนี่ยคลอดออกมาทั้งหมดห้าตัว

มันเป็นตัวที่ห้าคือตัวสุดท้าย

ตอนคลอดออกมามันยังมีชีวิตอยู่นะ

มันยังมีชีวิตอยู่มันยังพังงาบพังงาบอยู่เนี่ย

เออก็ คลอดออกมาแล้วยังมีชีวิตอยู่
แต่กลัวว่าจะตายเกิดปล่อยไว้กับแม่หมู

แต่เอามาไว้ได้สักประมาณสามชั่วโมง
ลูกหมูก็สิ้นใจตายไปซะอย่างนั้นทีนี้ตัดสินใจทำไงดีทำความสะอาดมันซะเลยแล้วก็ดองเอาไว้เอาไว้ในขวดโหลนี่แหละเก็บเอาไว้ดูค่ะ
ชาเพราะเขาเชื่อว่านี่น่าจะเป็นพระพิฆเนศมาให้โชคเอ้ามันเป็นเรื่องของความเชื่อนะชาวบ้านจากนั้นก็เชื่อก็ว่ากันไปนะ

แล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย

ไม่ได้ไปทำให้ใครเขาเดือดร้อนอันนี้ก็ว่ากันไม่ได้นะครับ
ถูกต้องแล้วจริงสัตว์แปลกที่คลอดออกมา
แล้วแบบมีความผิดปกติทางพันธุกรรมแบบนี้

แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล